คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อที่สมุทรปราการนะคะ
เกิดเหตุสลดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรับแจ้งว่าพบศพปริศนาอยู่ที่บริเวณริมบ่อป่า
แต่ที่น่าอุกอ่านแล้วก็ตกใจคือศพเนี่ยถูกรัดที่คอแล้วก็ผูกที่ข้อเท้าไว้อะค่ะ
ตอนนี้ตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรม เสียชีวิตจากที่อื่นแล้วก็นำศพมาทิ้งอำพรางไว้ตรงนี้นะคะ ครับ
ตำรวจในพื้นที่สภบางแก้วพร้อมกับแพทย์เวรนะคะเข้าไปตรวจสอบนะคะ
พบศพผู้เสียชีวิตเป็นชายตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
นอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ในป่าย่าใต้ต้นกระถิ่นริมบ่อปลา
บริเวณถนนเลียบคลองแพ่งตำบลบางแก้วบางพลีสมุทรปราการ
ในที่เกิดเหตุนะคะเป็นพื้นที่ที่เป็นริมบ่อปลาห่างจากถนนไปสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ผู้ชายคนนี้นะคะที่เป็นผู้เสียชีวิตอายุเนี่ยยังไม่ทราบแน่ชัด
แต่น่าจะราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีสูงสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
ผมยาวนะคะนอนคว่ำหน้าอยู่
กางเกงเนี่ยสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
กางเกงชั้นในตัวเดียวอะนะคะสีน้ำเงินเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
สภาพศพขึ้นอืดแล้วก็มีหนอนไต่เต็มจำนวนมากเลย
และที่น่าตกใจค่ะที่ข้อเท้าของผู้ตาย
เขามีการถูกรัดด้วยเชือกทั้งสองข้างเอาไว้
เป็นเชือกแบบแบนสีฟ้ามัดผูกติดไว้อยู่ที่ข้อเท้าของเขา
จากการตรวจสอบร่างกายค่ะลำคอมีร่องรอยการถูกรัด
คล้ายกับเป็นการถูกรัดเชือกที่คอลิ้นจุกปาก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการเก็บพยานหลักฐานลายนิ้วมือต่างๆ
เพื่อตรวจสอบในการหารูปภัณฑ์สันธารแล้วก็หาชนสูตรว่าเขาคือใคร

ขณะที่หลังจากพบศพค่ะได้มีการสอบถามคนพบศพคือนายวิชัย
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาเลี้ยงปลาที่บ่อจุดนี้แหละ
จนถึงกระทั่งสักมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วทุกวันเนี่ยเขาก็จะนำอาหารไปให้สุนัขที่บริเวณข้างๆบ่อปลานะคะ
แต่วันที่พบศพเนี่ยเขาเอาอาหารไปให้สุนัขไม่เห็นสุนัขนะคะ
แต่ได้กลิ่นเหม็นเหม็นเน่าอยู่ที่บริเวณริมบ่อ
เขาก็เลยพยายามเดินหาดูว่าเอ๊ะสุนัขตายหรือว่ายังไง

สุดท้ายไปพบศพผู้เสียชีวิตค่ะนอนคว่ำหน้าอยู่แบบนี้
ด้วยความตกใจเขาก็รีบแจ้งเจ้าที่ตำรวจให้เข้าตรวจสอบทันทีค่ะ เดินเข้าไปข้างในก่อนนะให้เข้ามา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมาหมาไม่มา แต่เราข้าวไปกองไว้หมามันไม่มา ก็เดินออกมามีได้กลิ่น ได้กลิ่นก็นึกว่าหมามันตายหรือเปล่าก็ ก็ไปเลี้ยวก็ไปดู ตามกลิ่นไปเลยมีแมงวันตอมอยู่ อ่าออกมา อืม อืม แก่แล้ว อ่า กลิ่นก็น่าจะฟุ้งพอสมควร
เพราะว่าจากการสันนิษฐานเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
มีหนอนเน่าสภาพศพขึ้นอืดแบบที่เห็นใต้ต้นกระถิ่น
หลังจากนั้นพันตำรวจเอกโชติวัฒน์
ค่ะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ
ท่านก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมมาจากที่อื่น
อันนี้ตำรวจนะคะตำรวจเขาแจ้งแบบนี้นะ
ว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมมาจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งไว้
โดยในที่เกิดเหตุยังไม่พบหลักฐานอื่น
ต้องรอการพิสูจน์ทางด้านของนิติวิทยาศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง
ส่วนใครนะคะคุณผู้ชมในพื้นที่บางพลีสมุทรปราการมีญาติ
หรือว่ามีการแจ้งคนหาย
คนในบ้านหายไปจากบ้าน สามถึงสี่ วัน
รีบแจ้งติดต่อทางด้านของสภ.บางแก้วหน่อยนะคะ
ครับนะฮะก็ยังหาญาติไม่เจอเนอะนะครับ